หลังจากที่บันเทิงไทยรัฐของเราได้เคยนำเสนอนะคะเรื่องราวลี้ลับนะคะ
ที่พี่การวิพากรภรรยาของพี่เสกโลโซเนี่ย

ตามภาพนี้คุณผู้ชมคือภาพไหว้
นะคะแต่ว่ามือแล้วก็หน้าเนี่ยไม่เหมือนตัวเองเลยนะคะ
เมื่อคืนนี้แหละค่ะพี่การเขาเปิดบ้านหรูในหมู่บ้านเศษสิริ
แถววัชลพลให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
เป็นบ้านที่พี่เสกโลโซอยู่ปัจจุบัน
แล้วคือก่อนหน้านี้นะพี่การแล้วก็พี่เสกไม่เคยให้ใครไปเลยนะคะ

ซึ่งเธอยืนยันว่าภาพที่เธอโพสต์ในโซเชียลก่อนหน้านี้นะคะ

และหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าชวนขนหัวลุกนะคะ
ซึ่งพระท่านก็บอกเลยว่าก็เป็นผีนั่นแหละ
ที่มาสิงพิการแล้วมาขอส่วนบุญตรงนั้นเลยค่ะ
รูปเนี่ยพี่ขอพระ ถ่ายสองรูป
ก็คือสองรูปนั้นก็ได้ผีสองตัว
เจ้าอาวาสรู้แล้วไงเนี่ยเนี่ยเจอแล้วรู้แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
เอารูปให้ดูถ้าว่าเขามารับบุญแล้วไงถึงที่เลย
เร็วด้วยอืมก็เนี่ยมาสองตัว
เจ้าอาวาสเอาเอาโทรศัพท์เจ้าอาวาสถ่ายรูปไว้ด้วย
ผีสองตัวเลยพี่การบอกไปคุณผู้ชมโอ้นะคะ
เท่านั้นไม่พอค่ะพี่การยังพาชมภาพวาดเนี่ยคุณผู้ชม
พระเจ้าตากศิลป์นะคะที่สุดหวงแหนค่ะ

อายุร้อยกว่าปีขออภัยนะคะพี่การบอกมา
แล้วก็พระแม่ธรณีนะคะซึ่งพี่การบอกว่า
ปัดเป่าคุณสัยที่ทำให้ชีวิตเธอวุ่นวายซะละเกิน
สามีก็โดนขดงคดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาคุณผู้ชม

มีคนตัดหัวไก่มาทิ้งไว้ที่หน้าบ้านเนี่ย
แจ๊กกะลีนชี้จุดให้ดูเลยเลือดสาดเต็มไปหมดเลยนะ
ฟังแล้วชวนขนลุกจริงเลยค่ะ
โอ๊ยไก่คอขาดอยู่ตรงนี้
ไม่รู้หน้าไอ้รั้วถังขยะ

ไม่มันมีทุกที่บ้านจักรินก็มีข้างก็มี

มีทุกที่ก็พี่รู้แล้วไงว่ามีจริง

ที่บอกว่าจะนิมนต์พระมาทำบุญนะคะ
ทำบุญที่นี่วันที่สิบเอ็ดกรกฎา
แต่นันทวันวันเกิดพิเศษเจ็ดสิงหาเก้ารูป
แป๊บเดียวก็จะวันเกิดของพี่เสกแล้วนะคะ
ก็เป็นกำลังใจแล้วกันเนาะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม